แม้รัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
จะมีผลบังคับใช้มากว่าสองปีแล้วนะครับ
แต่ว่ายังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ว่ารัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันที่เราใช้กันอยู่นั้น
จะนำพาการเมืองไทยเดินหน้าหรือว่าถอยหลังกันแน่

เดินหน้าหรือถอยหลังเป็นคำถามที่ถูกโยนขึ้นสู่เวทีเสวนาการเมืองไทยใต้รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ
ที่จัดขึ้นโดยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โดยมีวิทยากรทั้งผู้ร่างผู้เล่นและผู้รู้
แลกเปลี่ยนทั้งในข้อดีและข้อเสียของรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ข้อดีที่ถูกหยิบยกมาพูดถึงคือหลักสิทธิและเสรีภาพของประชาชนที่มากขึ้นกว่าฉบับก่อน
รวมถึงการพัฒนาด้านการศึกษา ส่วนข้อเสียหนีไม่พ้นที่มาสวและระบบเลือกตั้ง
แต่กันนั้นก็มีเสียงแย้งจากบนเวทีว่าปัญหาส่วนใหญ่ไม่ได้มาจากเนื้อหาหลักของรัฐธรรมนูญ
แต่มาจากบทเฉพาะการที่ถูกร่างขึ้น
นายอภิษฎเวชาชีวะอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์มองว่ารัฐธรรมนูญไม่ได้เป็นเพียงปัจจัยเดียว
ที่จะกำหนดว่าการเมืองจะเดินหน้าหรือถอยหลัง
แต่หากคำนึงถึงตัวชี้วัดคือการใช้อำนาจและการมีส่วนร่วมของประชาชนในการกำหนดทิศทางประเทศ
สามารถตอบได้ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ทำให้การเมืองถอยหลังไปเหมือนรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด คือต้องการที่จะมาวางเส้นทางของการเมือง มีวัตถุประสงค์ทางการเมือง นะครับ และ ในหลายแง่มุมเนี่ยก็ถือว่าถอยหลังกลับไปเหมือนหรือถอยหลังไปกว่า รัฐธรรมนูญปีสองหนึ่งบางเรื่องก็อาจจะน้อยกว่านะครับสองหนึ่งนี่เอากันชัดๆเลยวุฒิสภา
ประชุมได้เกือบทุกเรื่องเลยนะครับเพื่อที่จะอุ้ม รัฐบาลกันไป
ด้านนายสมคิดเลิศไพฑูรย์อดีตกรรมการร่างรัฐธรรมนูญสองฉบับ
มองว่าปัญหาเสียงปริ่มน้ำของรัฐบาล
แม้จะทำให้รัฐบาลอยู่ยากแต่ก็อยู่ได้
และเชื่อว่าการเลือกตั้งใหม่จะไม่เกิดขึ้นในเร็วนี้

จะทำให้รัฐบาลรวมตัวกันอย่างเข้มแข็ง
เสียงปริ่มน้ำเนี่ยเหมือนคน กำลังใกล้ตายอะก็ต้อง สู้ทุกวิถีทาง คุณสู้ทุกวิถีทางก็เอาตัวรอด ได้ดีกว่าคนที่ ไม่ได้ใกล้ตายคนใกล้ตายก็จะสู้เต็มที่ สำหรับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ในทางปฏิบัติเป็นไปได้ยากนั้น

พักการเมืองที่อยากแก้รัฐมนูล

โดยแก้ในประเด็นที่เห็นพ้องกันก่อน

ส่วนระบบเลือกตั้งนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย
เพราะมีหลายพักการเมืองได้รับประโยชน์
จากรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่น้อย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน